หนุ่มชนบุรีเอามีดปักขาเมีย
มีดปักขาเมียปักเพราะรักเธอฮะ

เขาตกใจก็เลยยกขาขึ้น

นอนตะแคงแล้วก็คือเขาจะเอามีดแทง

เขาก็อาจจะยกหัวเข่าอะค่ะขึ้น

เขาไม่ได้ตั้งใจเรียกน้าเรียกรถสว่างให้หน่อย
พาพาเขาไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

มาแล้วก็ทางตำรวจก็ได้มาสอบถามทางเราว่า

แล้วมีดมีดมาปักที่คาที่ขาได้ไงครับ?
อ่าผมเป็นคนแทงครับผมกล้าเลยแทง หนูไม่เอาเรื่องค่ะ เพราะว่าแค่เข้าใจผิดกัน จะแทงขู่เขา ใช่ครับ แต่แต่ถ้า

อ๋อพลาดไป อ๋อ มันปัก ปักเอาหรือปักเฉียง

หนุ่มหึงแรงเอามีดแทงเมีย
ปักเพราะรักเธอจะไม่รักได้ไงกอดกันกลมขนาดนั้น

แล้วมีดคาอยู่ที่ขาเมีย ค่ะ
พอปักจึ๊กอ้าวด้ามอยู่กับกูแล้วปลายด้ามมีดอยู่กับใคร

เหตุการณ์นี้ร้องละงมเลยฮะ
แต่หลังจากนั้นมาสติมาปัญญาเกิด

โทรเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกต่างหาก
นรงจันรัศมีอายุไม่ต้องบอกอายุ
เป็นสามีของสุภาพรเรื่องของเรื่องเนี่ยคือ
คือมีความไม่สบายใจกันอยู่แล้ว

สวยด้วยนะเมียเนี่ยจะไปมีคนอื่น

ดื่มเหล้าเข้าปากกันไปกินกันไป

โกรธก็คว้ามีดมาคว้ามีดไปคว้ามีดมา
มีดปากขาจึ๊กร้องจากนะฮะ

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นรงบอก

จะไปมีคนอื่นดังนั้นเอามีด
เอามีดมาขู่แค่เอามีดมาขู่
นี่ใครพูดเนี่ยสุภาพรบอกเอง

ไม่ ดำเนินคดีเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดไม่ กอด

ธรรมดาเท่านั้นเองเป็นเรื่องความเข้าใจผิดธรรมดา

เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของความรัก

ยืนกรานทันทีว่าจะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่ประการใดนะครับ

วัดบุญสัมพันธ์

อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีฮะ